ดูเรื่องของการเยียวยากันหน่อยนะคะ
ไปถามนายกรัฐมนตรีกี่ครั้ง
นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันเหมือนเดิม

สำหรับเกษตรกรที่เสียสละพื้นที่
รอบบริเวณถ้ำหลวงให้เป็นพื้นที่รับน้ำ

ถือว่าเป็นการตอบแทนน้ำใจของทุกคน

ศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผย
บอกว่าพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
แสดงความชื่นชมและขอบคุณในน้ำใจของเกษตรกร สิบเก้า คน

นารับน้ำที่ระบายออกมาจากถ้ำหลวง
และไม่ขอรับเงินช่วยเหลือ

พร้อมที่จะช่วยเหลือด้านต่างอย่างเต็มที่
ซึ่งก่อนหน้านี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เอง

เล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวสองสายพันธุ์
ต้นพันลิ้นจี่มะเขือพริก
เชื้อรากำจัดโรค ข้าว ปุ๋ย
และมีการจัดบริการซ่อมแซมเครื่องจักรกลทางการเกษตร
รวมทั้งเตรียมจ่ายเงินชดเชยความเสียหาย

บัญชีของเกษตรกรโดยตรงเร็วนี้

ก็พยายามที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือกเกษตรกรนะคะ

ประกาศให้ทุนการศึกษาสำหรับลูกของเกษตรกร
ทั้งสามตำบลที่เสียสละพื้นที่นา

เป็นการให้เรียนฟรีจนจบปริญญาตรีนะคะ
และยกเว้นค่าเล่าเรียนตลอดหลักสูตร
แต่ทีนี้บางคนลูกของเกษตรกร
บางท่านที่เสียสละพื้นที่นาไปแล้ว

แต่เป็นสาขาวิทยาบริการ
วิทยาบริการจังหวัดเชียงราย

งั้นคือถ้ายังไม่ได้เข้าไปเรียน

แต่ถ้าใครกำลังที่อาจจะอยู่ม๕ม๖

แต่ย้ำว่าเป็นวิทยาเขตจังหวัดเชียงราย

ที่ออกแบบนี้มาให้
ในการช่วยเหลือลูกหลานของชาวนาเขานะครับ